โดยการแข่งขันครั้งนี้เราจะแบ่งเป็น สอง ทีมเพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
ทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้

เดบบี้เดบราซีเวชชาชีวะ

พลากุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไว

ทีมพลากุ้งพุ่งไป

นาจาซาไทจื้อที่นี่เป็นศาลเจ้าจีนที่มีขนาดใหญ่และสวยงามตระการตาครับ
ที่สร้างด้วยศิลปะแบบจีน ศาลเจ้าแห่งนี้มีองค์เทพเจ้าปางต่างๆ ให้บูชา
เพื่อความเป็นสิริมงคล รวมไปถึงเป็นที่แก้ปีชงอีกด้วยครับ
และที่นี่ตั้งอยู่ที่ตำบลอ่างศิลาจังหวัดชนบุรีครับ
แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่คุณทั้งสองทีมจะต้องไปต่อเท่านั้นนะครับ
และภารกิจที่คุณทั้งสองทีมจะได้รับในวันนี้ นั่นก็คือ
ที่ไหนสามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด
ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในทันที

คุณจะต้องเจอกับบทลงโทษ
ที่อาจจะต้องทำให้คุณถึงกับต้องคลานกลับบ้าน

และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท
พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้ครับ

เชิญครับ เชิญครับเชิญครับ สุดยอด มารยาทงาม นี่ เดี๋ยวเตรียมคานกลับ

ทะเลแน่นอน วิวดี ร้านที่สองติดอ่าง ติดอ่าง อ่าง อันนี้ไม่ได้หมายถึงพี่ก๊อฟนะครับ หมายถึงชื่อร้าน
ครับ เดี๋ยวต้องไปร้านแรกก่อนฮะ ไปร้านที่สองก่อนเลยได้ไหม
สามที่สามครับ เข่ง เฮง เฮงแค่เนี้ยสั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ ครับ

ในนี้ต้องมีร้านอาหารทะเลสักร้านหนึ่ง ใครเลือก
ก่อนเชฟ ครับ ทีมคุณพลากุ้งครับ ครับ ให้คุณก๊อฟเลือกก่อนครับ ครับ ขอบคุณมากครับผม
ร้านแรกวิ วดีคิดว่าแพงไหมจ๊ะร้านแรก
แพงแน่เลยค่ะเพราะว่ามันมีทั้งดิวมีทั้งอาหารอร่อย
อย่างนี้มีสามพัน ห้าร้อย คนลงเท่าไหร่ดีควรจะลงเท่าไหร่

ติดอ่าง เอาว่า

ร้อยบาท เจ็ดร้อยบาท ขอบคุณมากครับ

สองพันเจ็ด แจ่ม โอ้
คุณเหลืออีกแค่ แปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ใส่ไปหกร้อยเหรอ หกร้อยหกร้อย

และร้านที่สาม คุณเหลือแค่ สองร้อยบาท เข่ง

ผมขอให้คุณทั้งสองทีมโชคดีกับการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับ

คุณทั้งสองทีมมีสิทธิ์ที่จะโทรหาผม
เพื่อที่จะกราบกรานขอให้ผมช่วยให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้ครับ

ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเลยเลยเลยเลยเลย

และในตอนนี้ทีมของคุณกอล์ฟได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง
บาท ร้านที่สอง สามร้อย บาท ร้านที่สาม เจ็ดร้อย บาท
ส่วนทีมคุณพระกุ้งได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง สองพันเจ็ดร้อย บาท
ร้านที่สอง หกร้อย บาท และร้านสุดท้ายร้านที่สามเพียงแค่ สองร้อย บาทเท่านั้นครับ
มาลุ้นกันว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอาหารอะไร
และปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละร้าน

ไปเดี๋ยวพี่ก็เจอเองอะค่ะ ตรงไปเรื่อยๆ เลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่

ครับผม นี่ไง นี่ป่ะ แน่นอนอันนี้นี่เหรอ

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน สองพันห้าร้อย บาท

ทีมคุณพลากุ้งวางเงินจำนวน สองพันเจ็ด ร้อย บาท โอ้ย
มาครับร้านอาหารทะเลแน่นอน
ร้านอาหารทะเลซีฟู้ดขนาดใหญ่

ตัวร้านที่ยื่นเข้าไปเหนือน้ำทะเล

พร้อมกับบรรยากาศที่ผ่อนคลาย

มีความหลากหลาย สดใหม่ และอร่อย
ถูกปากทุกเพศทุกวัยแน่นอน

เลย เอาต้องเข้าทางต้องเข้าทางนั้นเหรอครับ

โอ้โหอะไรอะ อุ้ย โอ้

ซีฟู้ดทะเลเผาหนึ่งกิโล
ทีมพี่ก๊อฟลง สองพันห้าร้อย รับไป สอง จาน
สองจาน อ่ากินเลยอะกินเลย ทะเลนี่ไม่
มีปัญหาเลยขอบอก เฮ้ย คือดีอะ คือดีอะมา เลย มาเลย

ซีฟู้ดทะเลเผา หนึ่งกิโลจานพันครับ

ทีมพี่ผ้ากุ้งลง สองพันเจ็ดร้อย รับไปสองจานค่ะ

เมนูซีฟู้ดทะเลเผา
เมนูที่รวมอาหารทะเลแบบสดๆ

หอย กุ้ง ปู หมึก เนื้อหวาน
แน่นเด้งไร้กลิ่นคาว
เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของทางร้าน
ที่จะทำให้คุณอร่อยจี๊ดจ๊าดแบบถึงใจ

อย่างเงี้ยน่ากิน นี่เอา

อะไรเลยอะเออเจ๋งว่ะ ปลาหมึก โหสุดยอดเลยอะ แล้วบรรยากาศดีด้วยนะข้างหลังมองมาดิดูดิโอ้วิวแบบได้เลยอะ